คุณผู้ชมครับมีหนึ่งคลิปที่แน่นอนหลายท่านอาจจะเห็นแล้ว
แล้วเห็นแล้วก็แหมหงุดหงิดไม่สบายใจกับผู้หญิงคนนี้

ที่เอาหมาเขาออกมาไว้นอกห้าง

ไปดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังครับ
จอด
แน่จริงมึงมา
แล้วมึงเอาหมากูออกมาไว้ข้างนอกไปสอง

ไปเลยป้า
ไปสอนอเลยค่ะพี่
เคลียร์ให้มันจบค่ะ ไปเลย
ผ่านบ้านแต่ว่าเป็นบ้านไหนค่ะตอนนี้ไม่รู้เขาค่ะ
ถ้าไม่เอาเข้าก็บอกตั้งแต่แรกรออยู่ข้างหน้า
อะมึงลงมา ป้ายมันติดอยู่แล้วค่ะว่า
ให้เอาหมาเข้า
ไปในศูนย์การค้าข้างในนะ กลัวเข้า
แล้วอยู่ดี

เอาเด็กออกมาแล้วเขาเด็กไว้แล้วเขา
เห็นเด็กออกมาได้ไหม เฮ้ยถ้าลูกคุณเป็นเด็กของมีค่าของคุณล่ะ มีหมาสองตัวค่ะที่บ้านค่ะชิวาว่าค่ะ พี่เข้าใจเย็นนิดนึง แล้วไง ยาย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

เขาไม่ให้เข้านะ

ไปแล้วนะ โอ้โห ถ้าสังเกตจาก

ชนต้องมาช่วยเจ้าหน้าที่เนี่ยเถียงแทน เถียงแทนแล้ว
ออกมาก็ด่าประชาชนอีก แล้วสุดท้าย

เข้าไปได้เข้าไปอ่านออกไหมหนังสือมี
คนถามอย่างนี้นะฮะผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งก็โพสต์

เพราะมันมีชื่ออยู่แล้วเนี่ย

ก็บอกว่าสาวใหญ่คนนี้นำหมาเข้าไปที่ห้าง

เธอก็ฉุนอารมณ์ร้อนขึ้นมา

มีจังหวะหนึ่งที่มีคนเขาก็ไปช่วยด่า
โอ้ยเสียหายมากมายทีเดียวนะฮะ
เข็นรถเข็นที่มีหมาของเขาเนี่ยออกมาข้างนอกนะฮะขณะที่
ไปมันมีป้ายอยู่แล้วอ่านออกไหมเนี่ยอะไรแบบนี้
ผู้หญิงก็ด่ากลับไปอีกจนกระทั่งมีการปะทะคารมกันไปมา
ผู้หญิงนี้ก็ไปเปรียบเทียบว่าหมาเนี่ยถ้าเป็นลูกของเธอเนี่ยเธอจะพอใจไหม
อะไรอย่างนี้เหมือนไปเปรียบว่าหมากับเด็กมันคือเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะฮะ
ทีมข่าวก็เลยถามไปยังแม่บ้านของห้างนี้อยู่ในเหตุการณ์
เธอก็บอกว่าขณะที่นำขยะไปทิ้งก็เห็นผู้หญิงคนนี้กำลังยืนอารวาสเจ้าหน้าที่ของห้างอยู่
ได้ยินประโยคที่ผู้หญิงคนนี้พูดว่าถ้าไม่ให้เอาหมาเข้าไปตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะไม่เอาไม่เอาเข้าไปหรอก
อะไรแบบนี้นะฮะโดยไม่รู้มาก่อนว่าพวกเขามีปัญหาอะไรกันมา
แต่เท่าที่ทราบคือมันมีกฎของห้างอยู่แล้วระบุเอาไว้อยู่แล้วว่าห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไป
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นลูกค้าคนไหนนำหมาเข้าไปในห้างแบบผู้หญิงคนนี้เลย
เพราะมันมีป้ายเขียนชัดเจนทุกคนก็ทราบดีว่าห้ามเอาสุนัขเข้าไปในห้างอยู่แล้ว
คือแต่ในแต่ละห้างเขาก็มีกฎของเขาและห้างที่เอาสุนัขเข้าไปได้มันก็น้อยมาก
ตัวเธอเองก็ไม่ได้ใส่แมสด้วยนะนะฮะ
มีรายงานที่ว่าทางห้างที่เกิดเหตุยืนยันว่ามีนโยบายห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกประเภทเข้าไปในห้าง
แล้วก็มีป้ายติดที่ประตูชัดเจนเขียนภาษาไทยชัดเจน
เพื่อเป็นการรักษาความสะอาดแล้วก็ไม่สร้างความรบกวนให้กับลูกค้าท่านอื่น
ส่วนเหตุการณ์นี้ก็มีการส่งเรื่องให้กับฝ่ายที่เกี่ยวข้องรับทราบแล้วก็ตรวจสอบนะฮะ
ยังไม่รู้ว่ามีการเรียกผู้หญิงคนนี้มาดำเนินการอย่างไรต่อไปหรือเปล่า
เห็นทุกอย่างเต็มเต็มเต็ม
รอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรอะไรยังไงเนี่ยนะคะ